เขาบอกว่าดีที่สุดในรอบ หก ปีนับตั้งแต่เคยมีการสำรวจมาค่ะ
เพิ่มขึ้นจากมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่อยู่ในระดับ ห้าสิบ
โดยนายธนวัฒน์พลวิชัยผู้อำนวยการศูนย์พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจ

โดยมาจากมิติที่สำคัญโดยกลุ่มตัวอย่างทั้งข้าราชการภาคเอกชนและภาคประชาชน

ชี้ให้เห็นว่าความรุนแรงของปัญหามีสัญญาณลดลง
ผลจากการสำรวจความคิดเห็นพบว่ากลุ่มตัวอย่างร้อยละ
ถือว่าดีที่สุดในรอบสองปี
นอกจากนี้ก็พบว่าการจ่ายเงินเพิ่มพิเศษแก่ข้าราชการ

ดีที่สุดในรอบ หก ปีเช่นกัน

ธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
ระบุว่าแม้จะมีสัญญาณดีขึ้น
แต่ผลสำรวจเผยให้เห็นถึงสัญญาณที่ต้องเฝ้าระวังด้วย

ประเมินจากประสบการณ์ของผู้ที่จ่ายใต้โต๊ะ
ที่เชื่อว่าจะมีการจ่ายมากขึ้นกว่าปี สองพันห้า

รัฐบาลมีโครงการลงทุนขนาดใหญ่

จึงจำเป็นต้องติดตามดูสถานการณ์เรื่องนี้ต่อไปค่ะ